เกิดว่าเราปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้
ก็อาจจะลดค่าใช้จ่ายได้
เหมือนที่นี่เลยค่ะจะพาไปดูเรื่องของเกษตรผสมผสานที่มหาสารคาม
โอ้โห คุณดูเขียวขจีขนาดนี้

ไปกันนะคะวิวสวยงามสวยงามอลังการงานสร้างแบบธรรมชาติสุดเลยเนาะ
พาคุณผู้ชมมาที่สวนเกษตรผสมผสานณบ้าน
เลขที่สิบสี่หมู่หกตำบลเหล่าดอกไม้อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม
เป็นของคุณสุมาตรศรีประเสริฐนะคะ

เขาแบ่งพื้นที่เป็นยี่สิบเอ็ดไร่เนี่ยนะทำเกษตรผสมผสานนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดคุณเดินตามริมคลองไป
เขาจะปลูกย่าแฝกเพื่อคลุมดิน
แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดิน
แล้วก็ทำบ้านต้นไม้เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจได้อีกด้วย
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้มีที่ดินอยู่ยี่สิบเอ็ดไร่อยู่แล้วใช่ไหมอยู่นอกชลประธาน
ทำได้แค่นาข้าวปีละครั้ง
เป็นการขุดบ่อเล็กสักหนึ่งไร่ทำคลองไส้ไก่

พอมันมีน้ำเสร็จก็อะแล้วก็เอามาสร้างบ้านเรือน

ทีนี้ก็แบ่งที่ดินเอามาทำนา
เหลือแค่สิบสามไร่เพราะว่าการทำนาข้าวเนี่ยมันใช้ต้นทุนสูง

เขาก็เลยแบ่งพื้นที่อีกเจ็ดไร่
เอาไว้ใช้สอยก็จะมีการปลูกผัก
เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว
โดยไม่มีการใช้สารเคมีใด

ปลูกผักเยอะปลูกอะไรต่างเยอะแยะเลย
พอได้ผลผลิตก็จะนำผลผลิตเนี่ยค่ะ
มาใช้สอยมากินมารับประทานในครัวเรือนถูกไหม
มันเป็นการลดค่าใช้จ่าย
และถ้าช่วงไหนผลผลิตได้มากทำไง
ก็ออกไปขายก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้ด้วย

ปลูกเองมีหน้าอาข้าวโอ้โห
เป็นผสมผสานจริง แบบนี้ดีเลยนะ ถ้าใครสามารถทำได้ดิฉันว่ามันก็ช่วย ใช่ ลดรายจ่ายได้เยอะ ขออนุญาตเสริมนิดเดียว
ตรงนี้เขาเปิดให้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย ต้องเอาไปศึกษาเรียนรู้กันได้ลองไปเที่ยวได้สวยมากเลยคุณดู จริง ใช่